คุณผู้ชมครับว่ากันด้วยเรื่องของขอทานหน่อยนะฮะ
คือเรื่องนี้ความจริงมีกฎหมาย
คือจะไปขอทานเรียรัยบริจาคอะไรกันแบบนี้
มันต้องมันทำไม่ได้มันผิดกฎหมาย
ถ้าจะเรียรายบริจาคพวกนี้ก็ต้องขออนุญาต

เธอบอกว่าเธอเคยเห็นผู้ชายคนหนึ่งก็เป็นลุงแล้ว
ลักษณะเหมือนวันนี้พก
ก็ตาพิการเดินร้องเพลงนะครับ
เพื่อจะแลกเศษเงินอยู่แถววัดดอนสแก่ย่านบางใหญ่
ย่านตลาดบางบัวทองนนทบุรี
แต่หลังเนี่ยเริ่มรู้ระแคะระคายแล้วว่า

ไม่ได้ลำบากจริงไม่ใช่ขอทานจริง
ก็เลยตามไปไล่ถ่ายคลิป

ทำตัวแบบนี้ แม่ อย่าถ่ายเยอะ อุ้ยแต่งแต่งแต่งแต่ง ไปยังอะ

ไม่เห็นเอาของลงมา อ๋อ นี่ไง เอาของเอาของฝั่งนี้ใช่ไหม

ธุรกิจอะไรของเขาอะ ไม่เดินอ้อมมาทางนี้ด้วยนะจ๊ะ
เดินไปข้างหน้า ใช่ทุกรอบ
ฉลาดมาก ไปแล้วฮะ เดี๋ยวเอส
ยายติ๋มจะเสียงดังไหมเนี่ย เย็นเย็น เขาจะเดินข้างนั้นน่ะตลอด เดินไปแบบนั้นตลอดเออ นี่แต่งตัวเรียบร้อยก็เดิน
เลาะกำแพงวัดไปแล้วค่ะนี่ลูกสาวกับแม่ช่วยกันแอบถ่าย
ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าเอ๊ะถ้าตาบอดจริงจะขับรถได้ไงเนี่ย
คือลูกสาวบอกให้ให้แม่เอาโทรศัพท์ต่ำหน่อยเดี๋ยวมันเห็นค่ะ
บอกมันตาบอด นี่ฮะทุกผู้ชมครับ ตาบอดจะขับรถได้ไง
เอาแล้วเป็นขอทานยังไงตาพิการด้วยเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
ผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วเอาไปโพสต์ในสังคมออนไลน์ว่า
โอ้โห อย่างนี้ก็มีเหรอ คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะ ฮะ อืมใช่ ค่ะ
บางคนก็ตลกขบขันว่าเอ๊ะหรือเป็นสายลับของเจ้าหน้าที่
สายลับตำรวจหรือเปล่านี่เห็นไหมเขาไล่ตามไปเรื่อยเห็นไหม
เนี่ยเขาก็เดินไปเดินไป จนไปนู่นนะฮะย่านที่เขาเดินขอทานเป็นประจำนะครับ
บางคนก็บอกว่าก็เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดมั้ง
ก็ไปขอเงินนี่ก็แล้วแต่ศรัทธาแต่บางคนบอกว่าอย่างนี้มันก็เข้าข่ายหลอกลวงไง
ให้เข้าใจผิดว่าคุณตาพิการว่าคุณลำบากลำบล
แต่ความจริงแล้วคุณมีรถขับโอ้โหคันเบอร์เลอร์ใหญ่โต
เดี๋ยวเรามีให้นะครับว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครอยู่ที่ไหนยังไงนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปตรวจสอบก่อนนะครับ
จุดที่ ขอทานฟอร์จูเนอร์คนนี้เนี่ยนะฮะได้จอดรถเอาไว้เป็นริมรั้ววัดดอนสแกนะครับ
อยู่ในซอยพระปิ่นสามถนนกาญจนาพิเศษอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะฮะ
เจ้าวาดวัดดอนสแก่บอกว่าลุงขอทานคนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับทางวัดนะ
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในวัดที่มีอยู่เก้าตัว
พบว่าผู้ชายคนนี้ที่ทำทีเดินเข้ามาในวัดเนี่ยเรียบมาตามกำแพงเนี่ย
ก็คือเพื่อจะหลบกล้องแล้วก็เดินออกไป
เพื่อไปขอทานที่ตลาดพระปิ่นสามอยู่ห่างจากวัดไปเจ็ดร้อยเมตร
แล้วปกติที่วัดเนี่ยถามว่ามีขอทานไหม
เจ้าวาดบอกว่ามีแต่ส่วนใหญ่จะมาพวกวันพระวันที่มีญาติโยมมาทำบุญ
ก็ตามภาษาเห็นว่าคนไทยใจดีมาทำบุญใช่ไหม
ก็เห็นคนพิการคนขอทานก็จะให้เงินกันนี่นะฮะ
เปลี่ยนร่างกายเปลี่ยนเสื้อผ้ายังไงในรถเขาแล้วก็ออกไปขอทาน
พอทานเสร็จเขาก็กลับมาขึ้นรถแล้วก็ไป
เพราะฉะนั้นในวัดไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้รับรู้เลยเพราะว่าไม่ได้เห็นด้วย
เห็นก็เห็นพร้อมกันตามคลิปที่ออกโทรทัศน์

คือว่าเขาหลบกล้องเขารู้ว่ามีคนถ่าย
ฉลับนิดนึงแล้วหมาเห่าก็ชิ่งออกไป

คนละบาทเนี่ยพันคนก็ได้พันบาทแล้ว งานสบายๆ แล้วถ้าคนใส่เหรียญห้าแบงค์สิบยิ่งได้เยอะเข้าไปใหญ่ มันง่ายไง เพราะคนไทยใจบุญ

บางคนให้สิบบาทห้าบาท

ผิดกฎหมายนะคะมีโทษทั้งจำทั้งปรับนะคะ

สแก่บอกนะครับไม่เกี่ยวข้องกับทางวัดนะครับ

อะไรที่ใช้ออกมาจากรถแล้วก็เดินไป

ไม่เกี่ยวอะไรกับวัดเขานะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ

ไปที่ตลาดพระปิ่นสามที่เป็น
พิกัดที่ผู้ชายคนนี้

วันนี้พกพเนจรไปเดินร้องเพลง

ก็จะไปขอทานในตลาดนะครับ

จะใส่หมวกเก่าสวมแว่นตาดำ

เพราะคิดว่าเป็นคนตาบอด

สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะคนนี้ตาบอดจริงหรือเปล่า

ดึงแว่นตาแกออกเลย อ่าแว่นดำเนี่ยดึงออกเลย ปรากฏว่าตาไม่บอด ด่ากลับ ลุงแกด่ากลับเออแต่แม่ค้าเขาเลยอ้าวก็ไม่เป็นไรก็ ก็แล้วแต่กันแล้วกันทางใครทางมันก็ก็ว่ากันไป เหรอ ค่ะ อ้าวนั่นไงแล้วแกทำไงอะ อ๋อ
มาเห็นข่าวที่เป็นคลิปดังเนี่ยแหละนะครับ

ผู้ชายคนนี้ขอทานคนนี้ขับรถฟอร์จูเนอร์มาจอดที่หน้าวัดเมื่อวาน
แล้วก็ลงมาจากรถเดินถือกระเป๋าเข้าไปในวัด
ที่ผ่านมาเธอบอกว่าเธอเนี่ยนะเคยจะให้เงินด้วยซ้ำ
เคยจะให้เงินด้วยพอมารู้ความจริงโอ้โหขับรถมาขนาดนี้ ค่ะ
แต่งตัวแบบนี้แล้วก็ไปขอทาน
นี่ เราก็ไปถามวินจักรยานยนต์รับจ้างด้วย
วินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่ตลาดนัดพระปิ่นสามอะค่ะ ครับ
เขาก็เคยเห็นนะคะก็มาเดินอยู่ห้าหกปีแล้วนะคะ

ทางแต่คนเขาก็สงสัยแหละว่าเอ๊ะมันเดินคล่องผิดปกติอะค่ะ
มันคล่องไป มันคล่องเกิน
วินเขาก็เลยบอกว่าหยุดเถอะพฤติกรรมแบบนี้
อย่าเอาความสงสารของคนอื่น มาเป็นช่องทางในการหาเงินแบบผิดๆนะคะ ครับ
ผมก็ไม่บอก เห็นเขาถือไม้แต่เขาไม่ได้ไม่ได้แตะพื้นข้างหน้า
เขาถือเฉยเขาก็เดินตรงอะเขาไม่ได้เอาไม้อย่างนี้
มันต้องคนตาบอดมันต้องเอาไม้แตะซ้ายขวาใช่ป่ะ
แต่เขาทำเป็นเหมือนอย่างนี้เฉย
แต่คุณอย่าเอาความสงสารที่คนอื่นเห็นแบบทำแบบนี้ดีกว่ามันไม่ดีหรอกพี่
ไม่ได้ไปยุ่งของเราเขาจะไปขอก็ช่างเขา
บางทีเราอาจจะเคยให้ด้วยที่ตลาดเพราะเห็นเขายื่นร้องเพลงอยู่ทางเข้า
เราก็คิดว่าจริงไงถ้าเราไม่เห็นเขาเพราะนี่ชอบให้ขอทานให้บ่อย
ก็นึกว่าเขาบอดจริงอะจากคนอื่นแล้ว อย่างเราเห็นเขาเมื่อวานเนี้ย
แค่นี้ความคิดของเราแล้วไม่ได้ตามเขาไปดู
เจ้าของตลาดค่ะนางสาวดาวบอกว่าเมื่อวานนี้ก็มีคนไปร้องเรียนนะคะ
เอาคลิปไปให้ดูครับเจ้าของตลาดบอกอ๋อผู้ชายคนนี้ชื่อนายสมพร
ก็ไปถามนายสมพรเกี่ยวกับเรื่องรถเกี่ยวกับเรื่องตาบอดอืม
นายสมพรบอกว่าไม่มีรถ เธอก็เลยเอาคลิปให้ดู
ก็นี่ไงรถ ก็นี่ไงมันอยู่ในคลิปนี่ไง

ใช่นายสมพรบอกว่ามีคนขับรถมาส่ง ขับรถไม่เป็นตาบอดจริงยืนยัน
เจ้าของตลาดแบบนี้เจ้าของตลาดก็เลยบอกว่างั้นขอพิสูจน์หน่อย
ตาบอดจริงหรือเปล่านายสมพรเดินหนีไปเลยค่ะ
แน่ใจนะว่าตาบอดเพราะถ้าอย่างนั้นก็จะขอดู
แกก็อ้ำอึ้งอ้ำอึ้งแกก็บอกเดินหนี
เขาก็ทำท่าไม่พอใจแล้วเขาก็พยายามเหมือนเดิมเริ่มเหมือนคนตาบอดอะ
แต่พอหันหลังไปสักพักก็เดินเหมือนคนตาดีแล้ว
ไม่มีไม้เท้าแล้วตอนแรกก็ไม้เท้าคำคำพักพักไม้เท้ายกขึ้นแล้วเดินอ้าวแล้ว
เขาพิการจริงมันก็มีมันไม่ใช่มันไม่มีไง
เราก็ไม่ได้อยากไปตัดหาอาชีพเขาก็คือคนตาบอดจะทำอะไรนอกจากขอทาน
ร้องเพลงขอทานเขาก็เลี้ยงชีพเขาคนหนึ่งเหมือนกัน
แต่ถ้ามีเบาะแสหรือว่ามีใครมาแจ้งทางตลาดก็พร้อมที่จะตรวจสอบ
ว่าจริงหรือไม่จริงมีบัตรคนพิการไหม

ถ้าหาเงินผ่อนรถนี่แสดงว่าได้เดือนหนึ่งเป็นหมื่นนะ
ทีมข่าวของเราไปถึงบ้านของนายสมพรค่ะ ครับ
ไปถามถึงเรื่องราวนี้ค่ะ
พอไปถึงนี่เป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น
ประตูบ้านปิดล็อกแบบนี้
มีลำโพงเครื่องเสียงวางอยู่ในบ้าน
ไปถามเพื่อนบ้านมาเพื่อนบ้านชื่อว่าคุณโชติกา
เพื่อนบ้านบอกว่าอ๋อเมื่อเช้าเห็นอยู่ในบ้านนี่แหละ
แต่ตอนบ่ายไม่รู้ว่านายสมพรออกไปไหน
นายสมพรมีอาชีพขายหมูค่ะเพื่อนบ้านบอกนะคะ
และมีร่างกายครบสามสิบสองเหมือนคนปกติ
ไม่ได้ตาบอด ฐานะดี
อยู่กับภรรยามีลูกสาวสองคน

เพื่อนบ้านบอกว่านายสมพรออกจากบ้านแต่เช้ามืด

เพื่อนบ้านบอกเห็นข่าวตกใจมาก
ไม่เคยรู้เลยว่านายสมพรมีพฤติกรรมแบบนี้
ไม่อยากจะเปิดเผยเรื่องราวอะไรของตัวเขาเองด้วยคงจะเครียดกับคลิปที่เกิดขึ้นแต่ก็มีการบอกผ่านสื่ออยู่นะครับ
บอกว่าพอเห็นข่าวตัวเองทางโซเชียลก็รู้สึกละอายใจ
รู้สึกผิดและจะไม่ทำแบบนี้อีก
พร้อมกับบอกว่าก่อนหน้านี้เคยทำอาชีพขายหมู

ย่านนทบุรีแล้วก็ที่นครปฐมด้วย
ได้เงินอยู่ก้อนหนึ่งก็เลิกขายหมู
แต่พอหลังจากนั้นไปติดการพนัน
อันนี้เขายอมรับแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินอยู่แปดหมื่น

ยังเหลือหนี้สินอีกประมาณหมื่นสองหมื่น
ทีนี้ไม่รู้จะไปหาเงินจากไหน
ก็เลยใช้วิธีทำตัวเป็นขอทานตาบอด
ก็ไปมาหลายที่ทีนี้พอมีข่าวแบบนี้ขึ้นมาก็ รู้สึกละอายใจ

ทนายเดชากิติวิทยานันต์บอกว่าพฤติกรรมแบบนี้ถือว่ามีความผิดนะครับ
ผิดพรบขอทาน แล้วก็แกล้งแสดงให้ดูน่าสงสารในสายตาคนอื่น
เพื่อให้ได้เงินอันนี้ก็มีโทษนะฮะ
โทษจำคุกหนึ่งเดือนปรับหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อย่าคิดว่ามีโทษนะฮะอย่าไปทำเล่นนะครับมีโทษนะฮะ
ใช่ค่ะคนที่จะไปเล่นดนตรีเปิดหมวกขอเงินก็ยังต้องขออนุญาตเลย